เหตุการณ์นะคะเด็กชายอายุสิบสี่ปีถูกพ่อแท้
และแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายทำหลายอย่างเลยนะ
เอามีดมากรีดเอากันไกลมาทิ้มเอาทูบมาจี้

อาศัยที่พ่อแท้ช่วงเวลาที่พ่อแท้กับแม่เลี้ยงเนี่ย

มารับสรุปปั่นไปไม่ถึงระยอง
ไปหยุดอยู่ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ

แม่ก็บอกว่างั้นเอาอย่างนี้แม่ไปรับไม่ได้นะ
ให้เพื่อนแม่ที่ขับแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพ

สรุปว่าสองแม่ลูกเจอกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพของน้อง
อายุ สิบสี่ ปีคนนี้กันก่อนค่ะ
แล้วจากวันเนี้ยพ่อเขาโทรมาไหม ไม่ไม่มีใคร จุดนี้โดนอะไร เขาปากรรไกรใส่ ปากรรไกร ถอดลูกน้องถอดกางเกงไม่ต้องอาย มันไม่มีแล้ว โห คือ

มันลายทั้งตัวเลยคุณผู้ชม

แท้กับแม่เลี้ยงที่อยู่ด้วยกันที่ปฐุมธานีเนี่ยนะคะ
บาดแผลที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่นะคะ
น้องเขาบอกว่าเกิดจากกันไกลทิ่ม
บางจุดเป็นมีดกรีดแล้วก็ถูกต่อย

เด็กอายุสิบสี่ปีคนนี้นะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุอยู่กับพ่อแท้กับแม่เลี้ยง

ช่วงหลังมาพ่อและแม่เลี้ยงเนี่ย
ทำร้ายร่างกายบ่อยครั้งทนไม่ไหว
โทรศัพท์หาแม่แม่จริงอยู่ที่จังหวัดระยองเนี่ยนะคะ

แต่ทีนี้แม่บอกว่าก็ไม่มีเงินค่าโดยสารเนี่ยนะคะ
ค่ารถที่จะไปรับลูก

อาศัยช่วงที่พ่อและแม่เลี้ยงไม่อยู่บ้านค่ะ
ปั่นจักรยานออกมาคนเดียวเลยนะออกจากปฐุมธานี
บอกว่าจะไปหาแม่แท้ที่ระยอง
ใช้เวลาปั่นจากบ้านที่ปฐุมธานีประมาณสามชั่วโมง
ไปสามชั่วโมงถึงอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เรี่ยวแรงไปต่อไม่ได้

ให้เพื่อนแม่ซึ่งขับแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพ
ไปรับแล้วมาส่งมาหาแม่ที่จังหวัดระยอง

พอมาเจอกันแม่เห็นสภาพลูกมีบาดแผล

ถ่ายรูปลูกโพสต์ลงในเพจลงในเพจนะคะ
เรารักบ้านฉางก็คือเพจในภายในจังหวัดระยอง

และอยากจะดำเนินคดีกับอดีตสามี
และแม่เลี้ยงที่ใจร้ายทำร้ายบุตรชาย

เรื่องแม่เลี้ยงใจร้ายไม่ได้มีแต่ในภาพยนตร์หรือว่าละครนะ